ครับเมื่อคืนนี้เนี่ยนะเขามีเจ้าของพื้นที่แถวหลักสี่
คุณศิระเจนจาคะเขาบอกว่า

ในฐานะเป็นเจ้าของพื้นที่ถ้าเป็นสอสอก็ต้องนำตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
เพลงเสียงดังที่สำคัญไอ้สถานบันเทิงเนี่ยนะปล่อยให้เยาวชนเข้าไปเที่ยวกันด้วย
แล้วก็มีโควิดก็ไม่ได้เว้นระยะห่างอะไรกันก็นั่งใกล้ชิดกันมากมาย
อยู่ในซอยงามวงวานสี่สิบเจ็ด แขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่นะคุณศิระก็เป็นเจ้าของพื้นที่อยู่แล้วเนื่องจากว่ามีการร้องเรียนจากประชาชนว่าแหล่งเนี้ยตรงเนี้ยปล่อยให้มีการมั่วสุมของวัยรุ่นของเยาวชน

ก็เป็นร้านจำหน่ายสุราเป็นผับบาร์ทั่วไปก็มีวัยรุ่นชายหญิง
สักประมาณสองร้อยกว่าคนเขาก็นั่งดื่มกินกันอยู่
พอไปถึงโอ้โหทุกคนก็ต้องแบบหยุดเปิดไฟพึบ
ขอตรวจบัตรประชาชนหน่อยอายุถึงไหมนะฮะ
บางส่วนไปถูกตรวจปัสสาวะว่าปัสสาวะสีม่วงหรือเปล่า
มีการมั่วสุมยาเสพติดหรือเปล่า

จริงร้านนี้เป็นร้านคนรู้จักของคุณศิระเองด้วยนะ
แต่เขาบอกว่าผมก็จะไม่ละเว้นพักพวกพวกพ้องผมแน่นอน
ก็ต้องดำเนินการตามที่ประชาชนเขาร้องมา
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกอำนาจอินทรสวนผู้กำกับการสอนอทุ่งสองห้องบอกว่า
จากการตรวจสอบเนี่ยมีวัยรุ่นที่เป็นเยาวชนอายุต่ำกว่ายี่สิบเนี่ยสามสิบกว่าคน
สุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาสั่งปิดหรือเปล่า
เพราะว่าเขาปล่อยให้เยาวชนเข้าไปไปใช้บริการก็ต้องปิดแหละนะฮะ
ซึ่งจากการตรวจปัสสาวะแล้วเนี่ยนะพบว่าปัสสาวะสีม่วงเนี่ยสองคนนะฮะ
แล้วก็ยอมรับว่าเสพไอซ์เข้าไปเสพกัญชาเข้าไป
ก็ต้องเดี๋ยวขยายผลว่าสองคนนั้นคุณไปซื้อมาจากไหน

ในส่วนของผู้เสพเองก็ต้องประสานปปสนำไปบำบัดต่อไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยโดนเรียงแถวขึ้นรถไปดำเนินคดีกันไปนะฮะ